คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เบตงยะลากันหน่อย
เขาบอกว่ามีเรื่องราวมีสัตว์มาให้โชค
เป็นงูหลามปากเป็ด

เลื้อยผ่านหน้าห้องนายกเทศมนตรี

อาสาสมัครกู้ภัยสว่างเบตงธรรมสถานค่ะ
มาช่วยจับเจ้างูหลามปากเป็ดตัวนี้นะคะ
มันเลื้อยเข้าไปในสำนักงานเทศบาลเบตง
พนักงานเทศบาลเขากำลังจะนำแฟมเอกสาร
เสนอนายสมยศเลิศลำยองนายกเทศมนตรีพอดีเลย

ไม่ใช่มีคนสิมีงูตัดหน้า

เลื้อยผ่านหน้าห้องนายกเทศมนตรีพอดีเลย
เลยรีบวิ่งเลยค่ะเอกสงค์เอกสารกระจายเลยนะ
ตะโกนบอกงูงูงูงูด้วยความตกใจ
แล้วก็รีบแจ้งกู้ภัยให้มาจับงูไปปล่อยป่า
นอกจากตกใจแล้วนะคะหลายคนก็วิ่งมามุงดูด้วยนะ
แล้วก็บอกว่าอุ๊ยมาวันนี้ซะด้วย

ก็เลยตีกันเป็นตัวเลขต่างนานานะคะ
อธิบายให้ฟังก่อนหลายคนรู้จักงูเหลือมงูหลาม
แต่อาจจะงงว่าเอ๊ะแล้วเจ้างูหลามปากเป็ดมันเป็นยังไง
งูหลามปากเป็ดเนี่ยเป็นงูไม่มีพิษนะคะ
ตัวอ้วนแล้วก็หนากว่างูหลามและงูเหลือมค่ะ
คุณผู้ชมเห็นลักษณะมันใช่ไหมมันจะดูสั้นอะ
คือมันเป็นงูหางสั้นที่ดูแล้วไม่ค่อยสมส่วน

และแต่ละตัวเขาจะมีสีสันและลวดลายแตกต่างกันออกไปด้วยนะคะ
โตเต็มที่เนี่ยยาวแค่หนึ่งเมตรครึ่ง
ซึ่งถือว่าเป็นงูที่เล็กที่สุดในสกุลนี้เลย
และยังเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าด้วย
พบได้ในประเทศไทยนะคะจะเจอลงไปโซนใต้หน่อย
ก็คือไล่ตั้งแต่ประจวบคีริขันลงไปจนถึงมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียเลย

เขาจะนิยมเลี้ยงงูหลามปากเป็ดนี้เพราะอย่างที่บอกลายมันสวยแต่คุณดูหางมันสิ

แล้วเขามีอะไรอย่างอื่นที่มันเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องไม่มีใช่ไหม?
ก็เขาจะตีเลขงูเป็นเลขอะไรนะเก้าหรือ
นึกว่าเห็นมีแบบมีแบบเลขที่ไม่มีใช่ไหม